ของการตั้งรัฐบาลกันต่อนะคะแนวทางหนึ่งที่มีการพูดเสนอกันออกมาในช่วง
สามสี่ วันที่ผ่านมานี้ก็คือรอให้สวหมดอายุ นะคะอืม
ก็สิบเดือนนับถอยหลังกันไปนะคะแนวทางนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีความคิดเห็นจากคุณนรวิทย์ล่าแหล่งทนายความแล้วก็ผู้สมัครสอสอบัญชี
รายชื่อของพรรคเพื่อไทยซึ่งโพสต์นะคะให้ความเห็นบอกว่า
คือถึงแม้ว่าสวเนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่สิบเอ็ด
พฤษภาคมปีหน้า แต่สวชุดนี้ก็จะยังคงรักษาการต่อไป
จนกว่าชุดใหม่จะเข้ามารับตำแหน่งและแม้การเป็นสวรักษาการ
ไม่มีบทบัญญัติใดที่ห้ามลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีอาจจะมีนักร้อง
ไปส่งสารรัฐธรรมนูลให้ตีความเรื่องนี้ได้เพราะว่าไม่ได้มีญัตติไหน
ที่ห้ามลงมติเลือกนายกนะคะและยิ่งไปกว่านั้น
เมื่อดูพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสว.
ขั้นตอนก็เยอะอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยหกเดือน
หรืออาจจะถึงหนึ่งปีสวชุดใหม่ถึงจะมา
เพราะฉะนั้นคาดว่าสวชุดนี้ก็อาจจะอยู่ได้อีกไม่น้อยกว่าหนึ่งปีครึ่ง
หรือ สอง ปีเป็นอย่างน้อย อันนี้คุณนรวิทย์ก็โพสต์
แสดงความคิดเห็นตรงนี้เอาไว้นะคะซึ่งก็ปรากฏว่าคุณสมชัย
ศรีสุธิยากร อดีตกกตก็ โพสต์เป็นได้ได้พูดถึงความเห็นแย้งกับนายนรวิทย์นะคะ
โดยโพสต์เฟซบุ๊กอธิบายบอกว่าเป็นข้อเลยนะคะ
ข้อหนึ่งสวชุดใหม่ที่ได้มาเนี่ยไม่ใช่สองร้อยห้าสิบนะคะไม่ใช่สองร้อยห้าสิบคนแต่เป็นสองร้อยคน
แล้วก็มาจากการคัดกันเองสามขั้นจากระดับอำเภอจังหวัดประเทศ
แบ่งเป็นสิบกลุ่มอาชีพไปสมัครกันที่อำเภอ
ส่วนข้อที่เป็นประเด็นเนี่ยค่ะก็คือข้อสามแล้วก็ข้อสี่
ข้อสามเนี่ยก็คือการเริ่มคัดสรรกันในรอบแรกจะทำกันใน สามสิบ วัน
หลังจากชุดปัจจุบันครบวาระวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกเจ็ด
และข้อที่สี่ก็คือสวชุดปัจจุบันเนี่ยจะรักษาการไป
จนสวชุดใหม่ได้มาแต่ว่าอำนาจการร่วมลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี
ก็คือจะสิ้นสุดในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หก
เป็นไปตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ นะคะ ครับ
ซึ่งหลังจากพ้นตำแหน่งรัฐธรรมนูญห้ามสวชุดปัจจุบัน
ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ต้องเว้นวักการเมืองอีกสองปี
พอโพสต์อธิบายตรงนี้แล้วเนี่ยคุณสมชายก็ลงท้ายบอกว่า
ลาทีครับพี่เสรีพี่สมชายมีทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือเรื่องของอายุของสวนะคะ
ที่ก็มีการพูดถึงกันนะคะว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่ง
ในการรอไปจัดตั้งรัฐบาลหลังจากหมดอายุสิบเดือนไปแล้วหรือเปล่า
ขณะที่คุณวิโรธลักษณะอดีศรสสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลค่ะ
วันนี้ก็โพสต์เฟซบุ๊คเรื่องนี้เหมือนกันนะคะนับถอยหลังเลยเหรอคะ
นี่ค่ะบอกว่าสวจะศูนย์สิ้นอำนาจ
ในการเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อย
ในบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูลปี หกสิบ

ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยบริบูรณ์ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า
คุณวิโรธแสดงความมั่นใจว่าแต่ละวันที่ผ่านไป
ประชาธิปไตยมีแต่จะเข้าใกล้เส้นใจเพิ่มขึ้น
ขณะที่ฝ่ายที่ทำลายหลักการระบบรัฐสภา
ขัดขวางฉันธามติประชาชน
มีแต่จะนับถอยหลังสู่วันศูนย์สิ้นอำนาจ
ขอให้มานับถอยหลังด้วยกันทุกวัน
ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงาม
จะคืนกลับมาของจริงคุ้นนะคะ

ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงาม
จะคืนกลับมาของจริงค่ะ ครับ